เรื่องของเทนนิสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เราน่าจับตามองเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านของนักกีฬารุ่นใหม่นั้นก็ยังส่งต่อกันไม่เต็มที่
ก็น่าจะทำให้เรามีความหวังมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะคู่แข่งสำคัญนะครับอย่างฟิลิปปินส์
หรือว่าอินโดเองเนี่ยนะครับก็ยังขับเคี่ยวกับไทยได้อย่างสูสีแล้วก็จับประมาทไม่ได้เลยนะครับ
เรื่องของซีเกมนะครับเทนนิสเนี่ยพี่แทมมี่แทมมารินธนสุการนะครับอดีต
เทนนิสหญิงมือหนึ่งของไทยที่กลับมารับใช้ชาติในรอบสี่ปี
ในประเภทหญิงคู่แล้วก็คู่ผสมก็บอกนะครับว่าคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมสาวไทยในซีเกม
ก็คืออินโดนีเซียนะครับเหรียญทองคู่ผสมเอเชียนเกมส์แล้วก็เจ้าภาพฟิลิปปินส์
ที่ดึงผู้เล่นจากสหรัฐอเมริกามานะครับโดยนักหัวสาวในวัย
ที่เคยขึ้นเป็นมือสิบเก้าของโลกในประเภทหญิงเดี่ยว
ก็บอกว่าต้องการจะคว้าเหรียญซีเกมกลับมาให้ได้โดยนอกจากแทมมี่ก็ยังมีลักษิกาคำขำ
เพียงทานผลิพืชนะครับแล้วก็มีพัชรินชีพชันเดชรวมถึงอัญชิสาฉันทะ
ซึ่งทีมเทนนิสไทยวางเป้าหมายไว้ที่สามเหรียญทองจากประเภทหญิงเดี่ยว
ชายคู่แล้วก็คู่ผสมครับพี่ทาบี้ยังบอกนะครับว่าเป้าหมายอีกอย่างก็คือ
การไปแข่งขันประเภทคู่ในโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวปีหน้าที่ญี่ปุ่นนะครับ
ปีหน้าก็หลังจากนี้นะครับยังเหลือเวลาอีกหกเดือนครับ
จะพยายามทำอันดับหญิงคู่ให้ติดท็อปห้าสิบของโลกให้ได้
โดยตอนนี้อันดับหญิงคู่ของพี่แทมมี่นั้นอยู่ประมาณอันดับสามร้อยของโลกนะครับ
ถ้าเกิดได้แชมป์รายการใหญ่ก็จะส่งผลดีต่ออันดับโลก
และจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อลุ้นนะครับ
คว้าวายการ์ดโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ให้ได้ครับ